แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบสภาพศพ
แต่ปรากฏน่าจะผ่านไปหลายวัน
ทำให้ศพนั้นอืดแล้วก็ลอยขึ้นมาปรากฏให้เห็น
เจ้าหน้าที่เก็บขยะของกรุงเทพมนครนะครับ
ศพชายลอยน้ำบริเวณใต้สะพานพุธ
เขตธนบุรีกรุงเทพมนครนะครับ
โดยที่คอของผู้เสียชีวิตคือมันมีเชือก
คล้องกับพวกท่อเหล็กซึ่งยาวประมาณสองฟุต
กว้างประมาณหกหุ่นน้ำหนักประมาณครึ่งกิโลกรัม
ถูกคล้องคออยู่นะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นการถ่วงน้ำหนักไม่ให้ร่างของ ไม่ให้ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ลอยอืดขึ้นมาแสดงเป็นหลักฐานได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ตรวจสอบโดยเฉพาะส่วนนี้คุณ
ท่อเหล็กที่ยาวสองฟุตกว้างหกหุ่นแล้วก็หนาสองหุ่น

ก็ต้องส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานดูนะครับ
ว่าจะเป็นการฆ่าถ่วงน้ำอำพรางศพหรือไม่อย่างไร
โดยศพก็มีการตรวจพิสูจน์
เพราะว่าสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีเทา
กางเกงกีฬาขาสั้นสีดำแถบขาว
แล้วก็สวมทับด้วยกางเกงยีนสามส่วนสีน้ำเงินนะครับ
สวมรองเท้าไว้ผมรองทรงนะครับ
แล้วก็ผิวดำแดงสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร

อันนี้เป็นการแจ้งเพื่อให้เผื่อญาตินะ
ที่พอจะรู้บุคลิกลักษณะของผู้เสียชีวิตเนี่ย
จะได้เข้ามาตรวจสอบดูนะครับ

แล้วก็ศพก็ลอยน้ำโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ